อยากให้ดูอยากให้ยิ้มและมีความหวังกับคนที่ซื้อหวยทุกงวด

วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ฮะ อีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วัน
คือหนุ่มโรงงานคนหนึ่งเขาเพิ่งรู้ว่าเขาถูกหวย
รางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชมได้เงินหกล้านบาท
ดีใจแบบเบอร์แรงมากจนเป็นลมเลยฮะ
เพื่อนต้องไปช่วยกันปลุกขึ้นมา

เขาเป็นนุ่มโรงงานกระสอบ

ทำงานอยู่ที่นครปฐมนะฮะคือเขาคือนายดิเรกปัญญาทิพย์อายุยี่สิบเจ็ดปีนี่
คนนี้เสื้อชมพูนะฮะเรียกได้ว่าเป็นคนดวงเฮงเป็นเศรษฐีใหม่
แต่หน้าเขาไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ เหมือนอาจจะกำลังตื่นกล้องอะ
คิดว่าเออถูกรางวัลที่หนึ่งนะหมายเลขเก้าแปดเก้าเก้าศูนย์สาม
งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ด
เริ่มยิ้มแล้วครับนะฮะได้ไปหกล้านกลายเป็นเศรษฐีใหม่ในพริบตานี่
ก็บอกว่าทำงานที่โรงงานกระสอบที่นครปฐมนี่แหละ
เพิ่งจะมาทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเอง
เพราะว่าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเขาก็ซื้อมานี่นะหนึ่งใบ
เอาไหนเช็คสิ เอาไปตรวจซิคือเขาไปซื้อมาจากจังหวัดราชบุรี
แล้วเก็บในรถแล้วไม่ได้ตรวจ ลืมไปนะฮะ ซื้อลืม
แล้วก็ยังไม่ได้ตรวจผลแต่ว่าเขาเลยบอกให้ญาติเนี่ย
นำลอตเตอรี่อันนั้นไปตรวจดูซิ
เพราะว่าเขาต้องไปทำบุญทอดกระถิ่นที่นครสวรรค์ก็เลยไม่ได้อยู่กับตัว
นะฮะกระทั่งญาติโทรมาบอกว่าเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาเองก็ตกใจมากถึงกลับเป็นลมไปเลยนะฮะ
ก็รีบนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินเมื่อเช้าเมื่อวานนะฮะ
วันที่ยี่สิบก่อนจะแวะไปทำบุญที่วัดสว่างอารมณ์
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปไหว้สักการะรูปปั้นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
พระบิดาแห่งกองทัพเรือไทยหรือว่าเสด็จเตียภาคหมอพรนะฮะ
ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดแห่งนี้แล้วก็บนเอาไว้ด้วยบอกว่า
เนี่ยถ้าเขามีโชคลาภนะจะนำลิเก
คณะใหญ่เลยมาลำถวายแก้บนด้วยนะฮะเอาไปฟัง
เสียงของเศรษฐีใหม่คนนี้นะครับ ตื่นเต้นครับ เมื่อวานนี้เป็นลมเลยอะเป็นลมมานะนั่งอยู่ข้างบนแล้วเขาลงไปสุดอยู่ข้างล่างอะลูก
หัวหลานใหญ่เลยกลัวเขาช็อกอะ กลัวเขาเป็นลม แล้วเงินจะเอาไปทำอะไร ทำบุญ เหลือจะทำบุญทำอะไร
ซื้อที่ซื้ออะไรครับทำบุญเรื่อยๆซื้อที่เก็บไว้ ทำงานอยู่ครับ ยังครับ เสียหมดแล้วครับ อยู่กับน้าครับ แล้วก็ยังทำงานอยู่ไหมคะ มีครอบครัวยัง พ่อแม่ อยู่กับใคร
นี่คุณดิเลกก็ยังบอกว่าเงินรางวัลทั้งหมดเนี่ย
น้าสาวเป็นคนดูแลดีจังเลยนะ
แล้วก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดเพราะรู้ซึ้งถึงความลำบากแล้วคุณผู้ชม
ตัวเขาเองทำงานเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่เล็กแล้ว
พร้อมทั้งจะแบ่งเงินให้ที่บ้านไปซื้อที่ไปปลูกบ้านกันด้วย
โอ้โหดีจังเลยนะฮะเอายินดีด้วยแล้วกันกับเศรษฐีใหม่คุณดิเรกนะครับ